จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ

สวัสดี ค่ะ พี่ชงพี่ชี่ฮะ วรันธ รพี่ชม

สองครับ ขอขอสวยกว่า
ทางบ้านตอนนี้ใครที่ฟังพอดแคสต์ไม่เป็นไรนะ

สวัสดีจ้าเจ๊ดำจากเจ๊ดำ Official จ้ะ

แล้วก็เป็นจับยามสามแต้ม

นั้นเราก็จะมาทำนายทายทัก
สองคนนี้เขารู้หรือยังว่าคอนเซ็ปต์รายการเราคืออะไร

เอาโลแกนก่อนรายการเราก็คือชื่อว่า
ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลง
เตะ พูดมาขนาดนี้ โอ้ย
ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ

คอนเซ็ปต์ก็คือเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอล จ้ะ
แต่ละทวีปแต่ละลีกนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้มันเป็นคอนเซ็ปต์ฟุตบอลโลก
เราก็จะมาพูดถึงว่าสถานการณ์ของแต่ละทีมตอนนี้เป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้
พอให้ทัศนะเรื่องเกี่ยวกับทีมฟุตบอลเรียบร้อยแล้ว
เราก็จะมาเปิดไพ่ยิปซีกัน เอาแล้ว อืม เออเออเออ เออ เออเออเออ ขอถามหน่อย ที่ผ่านมาไอ้ทายผลฟุตบอลต่างๆ มันแม่นกี่เปอร์เซ็นต์ คะ ฮะ อะผมให้พูดว่าคุณมั่นใจ
กี่เปอร์เซ็นต์จากที่ดูมานี่ยังไม่รวมสถิติ หมอรันหมอรัน หมอรันว่าไงคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไหม เฮ้ย คุณดูมั่นใจมาก ผมให้ห้าสิบ ได้ เฮ้ยเยอะนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไหม ผมยังไม่มั่นใจขนาดนั้น
แต่จริงต้องบอกก่อนว่าอันที่แม่นคือแม่นใจหาย
พี่รันแม่นเทปเทปแรกที่แม่นคืออะไรนะ
คือบอกว่าแมนยูแพ้เนี่ยเปิดมา

ดันบอกว่าไพ่มันจะมีไพ่ใบหนึ่งบอกว่าแมนยู
จะมีตัวเจ็บและจะเป็นตัวเจ็บและส่งผลกับกับรูปเกมส่งผลกับทีมและพี่หลังก็พูด

อื่นเละเทะเลยนะ ก่อนอื่นเลยเปิดเลยได้ไหมว่าใครเป็นแชมป์โลก

วัยรุ่นใจร้อน ไม่ไม่ใช่อะไรนะ เราคือ
ฉันจะได้ไปส่งไปรษณียบัตรทายผล ฟุตบอลโลกอ๋อ

ยังไงเขาเคยอยู่ที่นี่ อ๋อเออว่ะ นะ ก็อย่าลืมอย่าลืมอะไหนๆก็พูด

นะครับส่งเยอะลุ้นเยอะกับไทยรัฐ

ครับผม สิบ นะครับมูลค่ารางวัล สิบห้าล้านบาท
มันดูไม่ยิ่งใหญ่ สิบห้า ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม

นะครับส่งได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ถึงสิบเจ็ดธันวาคมนี้

กันเองสิ มีอยู่เทป

ไม่ใช่ที่เราเทปคุณปัด ปัดจากทิพย์

โอ้โห พี่จะบอกว่าลิเวอร์พูล

สุดท้ายลิเวอร์พูลพลิกชนะ
เขาเลยใส่เสื้อเสื้อลิเวอร์พูล

ผมให้โอกาสแก้ตัวคือปกติ

ห้าสิบห้าสิบนะ อะงั้นคุณทายสามคู่มันต้องมีถูกบ้าง

ผิดหมดสามคู่ เกลี้ยง ไม่ แล้วคือผิดคู่

ไม่นะครับก็คุณบอกว่าเสมอคุณฟันทงว่าเสมอ

เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ด้วย อะไม่เป็นไรวันเนี้ย
เอาใหม่นะพี่รันนะแก้ตัวนะวันนี้นะเออไม่แก้ตัวก็แก้ผ้าแล้ว
ไหมเธอ อ่าน่าจะใช่ครับ
มา อะวันนี้บอลโลก
พูดถึงภาพรวมของบอลโลกก่อน
เมื่อกี้แอบถามกันแล้วว่าหลังไมค์ว่าใครเชียร์ทีมอะไรอะพี่รันก่อนเชียร์ทีมอะไร นี่ ผมอ่าทีมม้ามืดครับ สหรัฐ
เค้าคัมมิ่งมาแล้วไงแต่เป็นฟุตบอลยูโรผู้หญิง
แต่ไหนมาจนไหนถึงช่วงที่จะไม่ได้

ผมก็ยังต้องเชียร์อังกฤษ เออไม่คำสักทีไม่
Coming home เขาเขาเขา coming มาแล้วไงจะเป็นฟุตบอลยูโรผู้หญิง แล้วก็รอผู้ชายนี่แหละ อ๋อ อืม อ่า coming soon อะ เจ๊ดำครับ จ้ะ เชียร์เดนมาร์กแล้วกัน
เดนมาร์กมีนักเตะโปรดอยู่คริสเตียนเอริกเซนแล้วก็
ย้อนไปยูโร เก้าสิบสอง ตอนที่เขาเป็นเทพนิยายเดนที่เขาคว้าแชมป์ได้ อ่า
ก็เลยผูกใจกับเดนมาร์กตั้งแต่ยุคปีเตอร์ชไมเคิลมา ตามนั้น
แม้ว่าปีนี้จะอายุ ยี่สิบหก ก็ตามแต่ว่าเราดูย้อนไป

ดูย้อนไปเอาเราไปเนื้อหาสาระต่อเลยเดี๋ยวเวลาไม่พอ
ท่านผู้ฟังที่ฟังในพอดแคสต์นะผมแนะนำว่าไปเปิด ยูทูบ ดูนะท่อนนี้
หน้าหน้าเจ๊ดำเนียนมากแบบว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือนิ่งนิ่งจัด

ขอบคุณมากเพื่อน นะครับ
สุดท้ายครับผมเชียร์เนเธอร์แลนด์
คือจริงเชียร์มาตลอดแล้วยิ่งปีนี้กัปตันทีมก็น่าจะเป็นฟันได อ่า อ่า จริง
จริงกัปตันทีมก่อนหน้านี้เขาเป็นเด็กเก่าเขาด้วยนะจีนี่นะแต่เจ็บไง
จีนี่ เจ็บ อ่า ใช่ใช่ ใช่ จีนี่เจ็บก็เลย เป็น ฟันได

ก็ไม่ work แล้วมั้งพี่โอ้โหกรอบเป็นข้าวเกรียบว่าวแล้ว
ไม่เป็นไรตอนนี้ลิเวอร์ฟูลสร้างโปรเจคคือสร้างโรงพยาบาล
ก็วิเคราะห์ทุกกลุ่มเลยแต่เราจะเอาทีมเต็งของแต่ละกลุ่ม

เนี่ยไหนมีกูรูฟุตบอลมาแล้ว
ทั้งสองท่านเริ่มถึงพี่ตะอยู่แล้วด้วย
เรามาคุยกันเลยดีกว่าว่าแต่ละกลุ่มเนี่ย
ใครเป็นทีมเต็งและมีโอกาสเข้ารอบสองมากน้อยแค่ไหน

เราเอาทัศนะของคุณพิชชี่กับเจ๊ดำก่อน

เจ้าภาพนะเขา อะพูด

คือนอกจากจะได้เปรียบเรื่องความเป็นเจ้าภาพแล้วได้เปรียบด้วยเรื่องการเก็บตัวด้วยไหม
เพราะว่าถ้าสมมุติว่ากาต้าเนี่ยนักเตะเขาก็ไม่ได้ส่งออกเยอะ
ใช่ เพราะฉะนั้นในลีกในบ้านเขาอะเขาจะต้องให้นักเตะได้เตรียมความพร้อม
คือนะตอนนี้อันนี้เราอัดรายการก่อนที่ฟุตบอลโลกจะเปิด
มันมีปัญหาว่าทีมชาติเขาขอตัวดึงนักเตะขอมาเก็บตัวอุ่นเครื่องก่อนได้ไหม
แล้วอย่างพรีเมียร์เขาบอกเลยไม่ให้ไปก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมอื่นจะไม่มีเวลาเก็บตัว แต่กาตาร์มีเวลา

ทุกอย่างเพื่อเพื่อการนี้
คือตอนแรกถ้าตามกฎที่เราจะคุยกันก็คือ
เราจะเลือกมาหนึ่งทีมให้พี่รันเปิดไพ่
ผมไม่อยากให้เปิดเนเธอร์แลนด์ผมอยากให้เปิดกาต้า

คือกวาต้าเอกวาดอร์เซเนกัลเนเธอร์แลนด์
อย่างที่เจ๊ดำบอกว่าเนเธอร์แลนด์ยังไงก็เด้งมา มันยืน

ใครที่จะตามเนเธอร์แลนด์ก็ไปในกลุ่ม อ่า น่าสน

จัดไปพี่รัน พูดถึงเรื่องการ โอเค
ระหว่างพี่รันสับไพ่ผมจะบอกย้ำกติกาอีกทีก็คือ
กรุ๊ปนี้เราจะไม่เปิดทีมทีมยืนก็คือเนเทอร์แลนด์

เราจะมาเปิดทีมที่คิดว่าจะตามมาก็คือกาต้า

เจ้าภาพด้วยเรามาดูว่าดวงเจ้าภาพ

ดวงเจ้าภาพหรือดวงกาต้าเนี่ยจะเป็นยังไง
เอาเว้ย เอาเว้ย ตื่นเต้นเหมือนกันนะทำไปเล่นไหม

อุตส่าห์ทุ่มเม็ดเงินมหาศาล ขนาด นี้ สารนะ
ผ่านมือหมอลันดูสิ อืม หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้า

อะโอเค พูดถึงกาต้า

จะมีโอกาสจูงมือเข้ารอบสองในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ไหม

เพราะว่าถ้าผมไปจับก็จะเป็นดวงผม

คือพี่พี่ตาเอาเรื่องออกนอกตัวตอนนี้
สั่นขาทุกเทปเนี่ยไม่ช่วยกูเลย

ความเป็นกลาง
ถ้าพูดในเมื่อกี้พูดถึงความหมายไพ่ยิปซีนะ
แต่อันนี้พูดถึงภาษาฟุตบอล

ก็อาจจะทำให้เขาได้เปรียบ

ก็ค่อนข้างตรงกลางกรุงโดฮาอย่างเงี้ยเหรอ

ถ้าแบบพูดง่ายๆให้คนเข้าใจว่าอืม
กาต้าจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไหม?

สักกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ อ่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์

แต่ว่าถ้าเกิดมองถึงในเรื่องของกาตาร์

กาต้ามีโอกาสเข้ารอบประมาณ
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้เยอะนะ เกินครึ่งนี่ถือว่าเยอะนะ

แปลว่าอาการก็คือ

มีสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีเวลส์ โอ้โห
ครับ ค่ะ กลุ่มนี้แฟนเธอไงแฟนเธอ

แต่จริงอังกฤษในปีนี้

ไปเราน่าจะช่วยทีมได้ก็เจ็บเยอะ
หรือคนที่ปกติแล้วเป็นแบบ

ก็ตามแต่ก็ฟอร์มตกก็มีอย่างเฮนโดอย่างนี้

เทรนด์ก็ยังเจ็บอยู่ อืม
แฮรี่เคนก็อาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร่างเหมือนก่อนหน้านี้

โอเคพูดถึงอังกฤษไปแล้ว

ก็เพราะว่าพี่รันบอกให้ หยิบเลยนะ
ครับหยิบเลย แผ่นนี้ เฮ้ย
ขอบขอบเลยเหรอ โอเคเออเอา แผ่นนี้ โอเค ชายขอบชายขอบ

กับ กรุ๊ปบี ฉันฉันเข้าใจความรู้สึกพี่รันละ
ตื่นเต้นเหมือนรอลุ้นรางวัลแบบมิสแกรนด์อะ

ได้ไพ่สามไม้
ความหมายของไพ่สามไม้นะครับก็คือความร่วมไม้ร่วมมือความรวมพลัง
ไม้เนี่ยถือว่ามีจุดมุ่งหมายมีจุดเป้าหมายที่แน่วแน่มั่นคงอยู่แล้ว
แต่ที่ดีอย่างหนึ่งคือสามไม้เนี่ยก็คือต้องมีความร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน

จึงจะทำให้เป้าหมายไปถึงฝั่งฝันได้
ถ้าเป็นภาษาฟุตบอลก็ง่าย ๆเลยครับ ถ้าคุณเตรียมทีมงานที่ดีเตรียมนักเตะสภาพที่ดีอะ มีสิทธิ์ไปถึงฝั่งฝันได้ อะ อย่าลืมนะ อืม โอเคเอาเว้ย อะดูดี ดูดี
ดูจากหน้าไพ่ดูสินกบินสูงเลยเห็นไหม
แปลว่าแปลว่าถ้าสรุปก็คือเหมือนอังกฤษจะเข้าแน่
มีสิทธิ์น่าจะเข้าอะผมถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค

ก็ไม่น่าพลาดแต่ว่าแต่ถ้าเกิดตามที่พี่รันว่าหรือที่พี่จี้เชียร์เนี่ยอังกฤษเขาเล่นทีมเวิร์กอยู่แล้วนะ อ่า
ในยุคแกเรธ เซาธ์เกตอะเขาไม่ได้มีแบบสตาร์แบบโดดเด่นเออไม่ได้แบกขนาดนั้น
โอเคทีนี้เรามาเลือกเลือกทีมวางกันดีกว่า

พูดง่ายมีความมัวเมามีความมืดมนต์อยู่
นี่คือดวงอาเจนเนาะไม่ใช่ดวงผม
พูดถึงอาเจนถ้าภาษาฟุตบอลอะบอกไว้ก่อน อ่า
ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันก็มีดีอยู่ ค่ะ
แต่ก่อนที่จะดีมันต้องมีอุปสรรค

เผลอๆนะเรียกตัวตัวนั้นไม่พร้อมตัวนี้ไม่

ถ้าให้ดูตามหน้าไพ่

นี่ไงโปแลนด์จะเป็นที่หนึ่งอย่างนี้ไง อ่าก็ไม่แน่
อย่าลืมนะเม็กซิโกนี่ตัวอันตรายอีกหนึ่ง

ฝรั่งเศสน่าเป็นตัวยืนอยู่แล้วแหละ

เจ๊ดำก็คือ เดนมาร์ก

มีความพร้อม

ในกลุ่มเนี้ยเราจับสองใบได้ไหม เอาได้ ได้สิ

แล้วก็จับให้ทีมรักเจ๊ดำหน่อย ได้ได้ได้ได้

มันแปลว่าการได้เริ่มทำอะไรเริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่
ถามว่าฝรั่งเศสมีโอกาสเข้าไหมผมว่าน่าจะเข้า
แต่เข้าแบบไม่ที่หนึ่งก็ที่สองแบบเฉือนอะ
ไม่ได้ เพราะว่าด้วยความมียังบลัดไง

แสดงว่าเดนมาร์กของคุณอาจจะเป็นที่หนึ่ง
ก็ดีนะอย่างนี้อย่างนี้ถือว่าดีเลยนะ

ให้เจ๊ดำเลือกเลยกันเป็นตัวแทนของไพ่เดนมาร์ก
อ่าใบนี้ไม่ขนาด อ่าโอเค โอเค นี่นะ โอเค อืม ขออนุญาตแป๊บนึงถามความรู้สึกนิด นึงตอนจับรู้สึกไงไหม

นึกว่าจะตื่นเต้น
เดี๋ยวว่าจะตื่นเต้นตอนเขาทำนายนี่แหละ

เดนมาร์กได้ไพ่อะไร

ความหมายของไพ่ยิปซีสี่ถ้วย
ก็คือการลังเลความคุ้นคิด

อาจจะมีการปรับเปลี่ยนทีม

ปรับแก้ไขในเรื่องแท็กติกเยอะจนเกินไปหรือเปล่า

แต่ถามว่ามีโอกาสเข้ารอบไหม
ผมให้ประมาณห้าสิบห้า

กับฝรั่งเศส ถามว่า ไพ่สี่ถ้วยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอยู่ประมาณนึงนะ มากกว่าครึ่งก็โอ เค
ให้ดีระดับกลางแล้วกัน

ตาริกาแล้วก็ ญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นอะแต่ถ้าพูดถึงทีมเต็งอะ ค่ะ
พี่ๆทั้งเจ๊ดำพี่พิชชี่คิดว่า

ถ้าส่วนตัวมองที่เยอรมันนะ

อะเรามาเปิดแล้วทีนี้จะเปิดไพ่ยังไง

เยอรมันได้ไพ่

อัศวินคือตัวแทนของความเป็นนักรบ
ความต่อสู้ความฝ่าฟัน

ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเยอรมันผมว่ามีความพร้อม
น่าจะทำให้ผ่านเข้ารอบสองได้อย่างอย่างสบายประมาณนึงแล้ว

ก็ดูแล้วคิดว่าเยอรมันน่าจะผ่านเข้ารอบไปได้

ก็ถ้าเกิดดูญี่ปุ่นก็แปลว่าดูรู้ของสเปนไปในตัวเลย อือหือ

อะพิชชี่ก็ได้ ทำไมทำไม

แทนของญี่ปุ่น ผมเปิดเลยแล้วกัน อุ้ย เฮ้ย ญี่ปุ่นได้อัศวิน
ถือถ้วยอัศวินถือถ้วยนะครับถือว่าไพ่ใบเนี้ยเป็น

เหมือนเขาเลยมีความชาร์มมิ่งเกิดขึ้นในทีม

กองเชียร์ทีมทีมอื่นที่แบบอย่างเราอย่างเงี้ยอย่างประเทศอื่นที่ไม่ได้ไป
ก็อาจจะหลงรักเชียร์ญี่ปุ่นก็ได้
ถ้ากลุ่ม E ลงแข่งหลายคนก็อ้างงั้นเชียร์ญี่ปุ่นแล้วกัน

ผมคิดว่านอกจากที่จะได้แรงเชียร์จากทีมอื่น

ผมว่าพลังใจนักเตะของญี่ปุ่นเนี่ย
ก็น่าจะมาลงกับทวนาเมนต์นี้เยอะ

ซึ่งถามว่ามีสิทธิ์เข้ารอบไหม

แต่ผมคิดว่าญี่ปุ่นการแข่งขันในทวนาเมนต์นี้
เขาน่าจะชนะใจแฟนบอลได้ทั่วโลก

แต่โคเอเชียเขาฐานะรองแชมป์เก่านะ

ใครจะจับ อะงั้นผมจับเลยแล้วกัน
จับไพ่เป็นตัวแทนของเบลเยี่ยมแล้วกัน

ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตัวแทนแห่งจักรพรรดิ

จักรพรรดิมันมีความเพียบพร้อม

ถ้าเป็นภาษาฟุตบอลถือว่าเบลเยี่ยมน่าจะมีความพร้อมและมีความครบเครื่อง

ว่าถ้าพูดง่ายเลยนะ
เบลเยี่ยมน่าจะเข้ารอบได้อย่างสบาย

เบีย ไม่ต้องถามทีมวาง

ใครอยากเปิดใครอยากจับ

อ่าพี่ตาอะ เฮ้ย ใบนี้ มันยิ้มให้พอดี

เราก็นึกว่ามันจะเลื่อนว่าปิดเปิด
เราส่งให้ง่าย

ลังลุ้นอยู่ว่าไพ่มันคืออะไร โอเคขอ
โอเค สวิตเซอร์แลนด์ไพ่สวิตเลือกมาแล้ว

ราชาถือเหรียญถ้าพูดเรื่องเกี่ยวกับภาษาความหมายของไพ่ยิปซีก่อน
ราชาถือเหรียญถือว่าเป็นไพ่ที่มีความเพียบพร้อมอยู่
แต่ด้วยความที่ว่าราชาถือเหรียญไพ่ใบนี้เนี่ย
บ่งบอกถึงเป็นตัวแทนของความแบบมัธยัติอะ
ขี้เหนียวจุกจิกเก็บเล็กเก็บน้อยจนเกินไป
ก็คล้ายๆกับสวิสไหมว่าเขาก็ไม่ได้มีตัวเลือก เยอะข อ่า
ก็ใช้ตัวเดิมๆ ก็มีสิทธิ์ อาจต้อง
ต้องละเอียดถี่ถ้วนในการในการใช้แต่ละ

ประมาณนี้แต่ถ้าถ้าอยากพูดภาษาฟุตบอล
มันก็คล้ายๆอย่างที่ทั้งสามท่านพูดมานะ

ทรัพยากรของเขามีอยู่อย่างจำกัด

เพื่อที่จะทำให้แบบทรัพยากรในทีมเขาไปได้ไกล
ตัวเลือกมันไม่ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะจัดวางตัวผู้เล่นแท็กติกอะไรก็ต้องเอาให้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ ไม่ได้เยอะ
อะไรประมาณนั้นแต่ถือว่าสวิตช์ถ้ามุมมองตามหน้าไพ่ด้วยนะ
ผมคิดว่าสวิสเซอร์แลนด์มีโอกาสเข้ารอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ย
เยอะนะ เฮ้ย ถ้าบราซิลไม่ไม่พลิกตกรอบไปก็จะเป็นบราซิล มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะ
กับสวิต ปรากฏว่าวันจริงเซอร์เบียเข้ากับคาเมรูน
แต่ฉันว่ามันโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นแบบที่เจ๊บอกมัน น้อย มากนะ เออ มันมัน

จูงมือเข้ารอบสองไปได้ไม่ยากเย็นมาก

กรุ๊ป Group of Death เลย ก็อัปเดตอยู่เหมือนกันนะครับ

มีกาน่าแล้วก็เกาหลีใต้

พี่ชี่ขอเปิดดวงพี่โดได้ไหม อ๋อ

คิดว่าโปรตูเกตน่าจะเป็นตัวเต็งของสายนี้
เปิด โดโรโด
โอ้โห มีท่องคาถาด้วยเว้ย
เออทำไมไม่เอาคาถาที่ท่องตอนถามภาษาสวิตวะ เออ

โปรตุเกสได้ไพ่ออกมา

ไพ่แห่งความสุขความเบิกบาน

ความสุขในเรื่องเกี่ยวกับมีเพื่อนร่วมทีมที่ดี

แบกพี่โดไงเพราะช่วงหลังพี่โดแบกไม่ไหว

ตุเกตมีโอกาสเข้ารอบไหมสูง

เพียงพร้อม ในประมาณ อ๋อ
ระดับต้นๆของทัวร์นาเมนต์นี้เลย

เราพยายามไม่ไม่ฟันไปซ้ายไปขวานะมันดีคนละอย่าง สี่ไม้อะ
ไม้ผมคิดว่าเหมือนประมาณว่า
จะมีเพื่อนร่วมทีมคอยช่วยเหลือ support
อันนี้ในมุมที่เรามองว่าเป็นดวงพี่โด่นะ
มีเขาเรียกมีทีมเวิร์คที่ดี

แต่อันเนี้ยเหมือนได้เพื่อนร่วมทีมที่ดีแล้วกัน มีเพื่อนร่วม อ่า
ทีมที่ดี โปรตุเกส โอเค ถ้าอย่าง นี้ไอ้ที่จับมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ
เราจับมาแปดทีมถูกไหม มีมีมีมีแปดกลุ่ม ใช่

ถ้าให้เรียงอันดับดีสุด หนึ่ง สอง

ถ้าอันดับหนึ่งใช่ไหมอันดับหนึ่งผมให้เบลเยี่ยมแล้วกัน
ถือว่าอันนี้มาดีทรงดีแน่นอนน่าจะเก็บเก้าแต้มใส
ส อ่านี่นี่เขาเขาฟันธงแล้วคุณ คุณตาคุณจะบอกเขาว่าไม่ไม่ตามไม่ตามไม่ได้อ่า ฟันธงฟันธง
ตอนนี้ทำไมใจกูไม่ดียังไงไม่รู้เลย
ผมส่งให้เขาขึ้นเขียงอะผมพยายามบิ้วให้เขาเอาคอไปพาดอันดับสอง
อืม อ่า อย่างอย่างนี้สักกี่คะแนนดีอ่าสี่ไม้สี่ไม้
ถ้าเต็มสิบ ไม่ใช่สิหมายถึงสามเกมเก้าคะแนน
สามเกมคะแนนเก้าเจ็ดถึงเก้าแล้วกันมีเสมอหนึ่งนัด

ทีมที่อันดับต่อไปที่คิดว่าเราจากโปรตูเกต
ผมให้อังกฤษแล้วกัน อ่า สามไม้เลย

จะแพ้หนึ่งนัดอะไรอย่างนี้เหรอ

เสมอหนึ่งแล้วแพ้หนึ่งอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ซึ่งคิดว่าน่าจะประมาณนี้
แต่ว่าพอฟังแล้วมันก็มันก็ฟังได้นะ

แล้วพอมาใส่กับไพ่ยิปซีของหมอรันนี่เออมัน

เฮ้ย เราต้อง

ใครอยากรู้อะไรเราให้เปิดได้อีกเลย

อะพี่ชี่คิดออกละ ถาม อะ พี่ชี่ถามว่า

อ่า หายทัน ไหม จะหาย ทันเป็นแบบจอมทัพช่วยฝรั่งเศสหรือเปล่า
วารานจะฟิตทันไหมในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้
ได้ไพ่อัศวินถือเหรียญ

อัศวินคือความต่อสู้ความเป็นนักสู้ความเป็นนักรบอยู่แล้ว
ถือเหรียญเหรียญเหรียญใบนี้เป็นถือว่าเป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จ
ถือว่าถ้าตามหน้าไพ่และภาษาฟุตบอล
ผมถือว่าเขาน่าจะฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปได้
และได้ตามที่เขาปรารถนาเอาไว้

น่าจะ น่าจะได้ไป ถือว่าดี เอาเว้ย
แปลว่าฝรั่งเศสจะมีจอมทัพในแดนหลังเป็นวาราน
ค่ะ อะ ตาเจละ อ่า นะครับ
เอา เมสซี่กับโรนัลโดได้ไหม สองคนได้ไหมไหนไหนไหนไหนเขามัน เฮ้ย
เขาเป็นคู่แบบเขาเรียกคู่แข่งกันมาตลอดคู่รักคู่แค้นกันมาตลอดแต่เขา

เอาว่าสองคนนี้ ใครไปไกลกว่ากันได้ไหม?

ก่อน หมอลั่นเลยหมอลั่นเลย หมอลั่นเลยสองใบเลยใครอยากอ่าผมจับนะ

โรนัลโดด้วย โอเค โรนัลโดนะ อ่า

ครับไพ่ใบนี้ดีอันดับต้น

ไพ่ดีอันดับต้นของไพ่ยิปซีทั้งหมดเลย

เฮ้ย เหรอ เนี่ย ไหนบอก

ผมว่าเมซี่มีโอกาสที่จะคว้ารางวัลใหญ่
คว้าเกียรติยศใหญ่ในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ได้

ไพ่แห่งความรักความกลมเกลียว
แปลว่ามันต่อเนื่องจากไพ่ทีมโปรตุเกสตะกี้

แรงสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีม อ่าอ่าใช่
ถือว่าสองถ้วย

ก็เด่นในทวนาเมนต์นี้

ถ้าอ่านับวัดเป็นเปอร์เซ็นต์เลย สมมุติเช่นว่า

เมซี่อาจจะพาอาเจนไปถึงนัดชิง

อย่างน้อยอะถ้าดูตามนี้นะ

พี่โดอาจจะต้องอย่างอย่างน้อยต้องรอบรอง รอบรอง

อยากจะถามอะไรไหมเหรอโอเค

เดี๋ยวมันมีสิบดาบมันมีแค่สิบดาบ

ผมถามบราซิลแล้วกัน บราซิล
จะเข้ารอบสองแบบใสไหม

ไกลในทัวร์นา เมนต์นี้ไหม เนย์มา บอลโลก ครั้งสุดท้ายของเนย์มาร์เหมือนกันเขาบอกแล้ว อ่า
บาซิลโอ้ได้ไพ่ห้าถ้วยห้าถ้วย
เป็นไพ่แห่งความผิดหวัง

ตัวเองถ้วยละเนละนาด อาจจะ
ผิดพลาดหรืออาจจะมีข้อที่ไม่สามารถแก้ตัวได้นู่นนี่นั่น

รอบแปดอะไรอย่างนี้ไปไม่ถึงแบบฝั่งฝัน
จนทำให้แบบเหมือนหกขมัมอะ
ขมัมจนทำให้ความหวังที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ย

แสดงว่าถ้าจากสรุปการเปิดไพ่มาทั้งหมด อืม

ฟุตบอลโลกในครั้งนี้ทีมที่น่าจับตามอง อ่า
เบลเยียม อา เจน อาเจน อืม
โปรตุเกสเบลเยียมอังกฤษ อืม
เยอรมันเยอรมันยังลุ้นได้ ประมาณ
แล้วก็อย่าลืมนะกาต้าด้วย

ถ้าเกิดใครถูกใครผิดก็อย่าไปว่ากัน
จะทัวร์ลงก็ลงที่พี่รันคนเดียว

ขอบพระคุณมากจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าสนุกมาก ให้ฝาก
ก็ไปติดตามได้ที่เพจพิชงพิชชี่นะคะ
แล้วก็มีอ่านข่าวอยู่ที่ทีสปอร์ตเจ็ดตอนเช้า

ฝากติดตามเพจพี่ชงพิชชี่แล้วกันค่ะ

เจ๊ดำภาษาไทยไม่ก็เจ๊ดำ Official ภาษาอังกฤษ

มีซิงเกิลขอสักหนึ่งท่อน
ท่อนที่เพลงหรือไม้หน้าสาม นะครับ

ในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งก็ฟังได้ JOOX

ใน YouTube ก็ search รักเก่าสมัยเดี๋ยวขึ้นมา ฝากด้วย ไป เออเออ

ร้องสดเยอะเลย เริ่มเริ่มเองหนึ่ง

แล้วก็ฝากด้วยว่าอย่าทัวร์ลงพี่รันเยอะ
ขอบคุณนะคะคุณน้องค่ะ ชอบชอบเออ

ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะนะครับ
ก็ฝากช่องทางรายการเรานะครับ

ทำไมต้องประสานเสียงกันวะ เออ นั่นน่ะสิ
ฝากเพจฝากอะไรสักหน่อยไหมล่ะเรา เรา

ไม่ฝากแล้วก็ฝากเดี๋ยว ทัวร์ไปลงถ้า สนใจอยากจะมาให้พ่อหมอรัน เออ

ตามไปได้ที่โหราไพ่ยิปซีครับผม

ผมจะไม่อยู่ผมจะผมลาพักร้อนไปยาว
แล้ววรปัตรเขายังไงอะทำไมเหรอ
เขาพยายามจะจ้องอยู่เขาจะขโมยทุกอย่าง อ๋อ

ทำไมครับ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเป็นสีชมพู
อ๋อ ไอ้ที่ว่าไปหลอกเขาเอาหมาไปหลอก โอเค
ตอนนี้เข้าไปในช่องก็จะรู้สึกแบบหวานๆ

เค โอเค แล้วก็เสียใจกับน้องคนนั้นด้วย ไม่เธอเสียใจหรือเปล่า นิดหน่อย

เท่านี้แหละครับเดี๋ยวก่อนจะก่อนจะเกินเลยไปกว่านี้
อย่างไรก็ฝากด้วยครับสวัสดีครับทุกคน